เรื่องนะครับนะจริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อคนนะ
ตำแหน่งเขามีเหมือนกันนะเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาอ้างว่าเขาสอนเรื่องเพศให้กับลูกสาวอายุสิบสองขวบ
สอนเรื่องเพศมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าการสอนของเขาเนี่ย
เขาบอกว่ามันเผลอไผลเผลอไปมีอะไรกับลูกสาวตัวเอง

ถูกต้องแล้วคึกขนองอัดคลิปถ่ายภาพไปลงในโซเชียล
มีคนเขาเห็นก็แจ้งมาทางตำรวจไทยสุดท้ายรับสารภาพ
ผมทำจริงด้วยความคึกขนอง แต่นั่นมันลูกสาวตัวเองนะ
ลูกสาวนะคะ แล้วก็มีคลิปออกมาเห็นนงเห็นหน้ากันด้วย
ตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมนำกำลังเข้าไปจับในหนู
อันนี้เป็นนามสมมุตินะฮะตำแหน่งเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อายุสามสิบหกแล้วนะอยู่ที่ตำบลเมืองการุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัย
เหตุผลที่เรื่องมันแดงเพราะว่ามันมี Cyber Trip Report ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เขาส่งข้อมูลมาที่ตำรวจไทยบอกว่าเอ๊ะมันมีชายไทยคนนี้อัดคลิป
ลักษณะเหมือนเป็นการขืนใจเด็กหญิงอายุเพียงสิบสองปี
ลงโซเชียลมีทวิตตรงทวิตเตอร์อะไรเขาก็ลงไปมีทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่ง
ทั้งหมดเนี่ยสิบสองไฟล์ด้วยกัน โอ้โหทีนี้ก็นำตัวไปไปค้นที่บ้านเขาเลยมาเห็นหน้าชัดเจนนะผู้ชาย โอ้โห ค่ะ
ในมือถือของเขาเนี่ยมีคลิปมีภาพที่มีอะไรกับลูกสาวเนี่ยยังอยู่เลย
ยอมรับตัวเขาเองครับเขาทำเองไปดูไฟล์มันมีสื่อลามกอนาจารย์ในมือถือเขาเนี่ย
เต็มไปหมดโดยเฉพาะคลิปวิดีโอที่มีอะไรกับลูกตัวเองนี่แหละเบื้องต้นเขาก็สารภาพว่าก่อเหตุจริง
ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้เขาบอกว่าผมทำไปด้วยความคึกขนองและอารมณ์ชั่ววูบ
เขาแต่งงานกับภรรยามีลูกกันมาหนึ่งคนก็คือเด็กคนนี้อายุสิบสองปีแล้วหลังจากนั้นก็
จนกระทั่งเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเอาลูกมาอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็มีการลูกโตแล้ว
ลูกสาวก็สอนเรื่องเพศสัมพันธ์กันไปอย่างนั้นอย่างนี้กันไปแต่ อารมณ์มันเกิดยังไงก็ไม่ทราบ
ไปร่วมมีเพศสัมพันธ์กับลูกตัวเอง

เรื่อยมาตั้งแต่ลูกมาอยู่ด้วยเนี่ยฮะ

เป็นคลิปเป็นภาพนิ่งอัพโหลดลงโซเชียล

สุดท้ายตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำ

จริงแล้วลูกกับพ่อเขานอนด้วยกัน

ก็พ่อกับลูกเนอะนอนด้วยกันก็ไม่ผิดอะไร

ตัวเองก็ออกไปทำงานรับจ้าง
ลูกชายรับสารภาพกับตำรวจแล้ว

ขณะที่ตาของเด็กเองก็บอกว่า

ว่าพ่อแท้เนี่ยก็คือลูกเขยนะ
ส่วนที่เขายอมให้หลานไปนอนกับพ่อ
พ่อเนี่ยเพราะไว้ใจก็เห็นว่าเป็นพ่อลูกกัน

เพราะว่าแยกทางกันกับภรรยาก็สิบปีแล้ว
อยู่ทางครับอยู่ใกล้พ่อจะมีความอบอุ่น
ผมก็คิดอย่างนี้ผมก็ปล่อยให้ไป อืมนั้นผมก็ไม่มีครับไม่น่าจะเกิด
ตำรวจก็นำพ่อรายนี้ไปดำเนิน
คดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ